ส่วนเมื่อวานนี้ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่ระยองนะ
ก็มีชาวบ้านกวักเลย
ลงมาหน่อยลงมาจากรถทหาร
ลงมาลุยน้ำท่วมด้วยกันหน่อยนะฮะ
เอาไปดูภารกิจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเมื่อวานนี้นะฮะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายโอ้ติด
ติดปากติดปาก ติดปากติดปากตำแหน่งท่านนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะ
ก็ไปที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดระยองครับ
พอมาถึงก็ทักทายชิมอาหารที่โรงครัวพระราชทาน

ทำไว้แจกให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ

แล้วก็หลังจากนั้นก็รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำท่วม
จากทางด้านของผู้บัญชาการทัพเรือภาคหนึ่ง
ซึ่งพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่ามาตามงานในสิ่งที่รักษาการ
นายกรัฐมนตรีหรือพลเอกประวิทย์ได้พูดไว้
ให้ทุกฝ่ายประสานงานกัน
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

กำชับให้ทุกหน่วยงานดูแลประชาชน
ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะครับ

รักษาการท่านพูดไว้สั่งไว้

เพราะฉะนั้นผมก็ในระดับรัฐมนตรีผมก็ประสานงานกันมา
ช่วยกันรักกันสามัคคีกันหารือกัน
ฝากความระลึกถึงทุกคนด้วยแล้วกันทั้งชาวจังหวัดระยองครับ

ถึงทุกคนเลยนะลูกน้องด้วยนะปลอดภัยด้วย
ไหม แล้วก็ประเทศปลอดภัย
ที่นายกพูดผ่านไมค์นะพี่ชัยนะพี่ชัยนะพี่ชัยไหน

ตลอดเส้นทางก็ทักทายให้กำลังใจประชาชน

ไม่ลงมาลุยน้ำบ้างเหรอจ๊ะ

ส่วนที่ศูนย์พักพิงนะฮะพลเอกประยุทธ์ก็เดินพูดคุยสอบถาม
แล้วก็มอบถุงยางชีพให้แก่ผู้ประสบภัยนะครับ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์ยกมือตบอกซ้าย
แล้วบอกว่าเห็นประชาชนเจ็บปวดนะครับ
แต่นี่ผมเนี่ยเจ็บปวดกว่านะฮะ โอ้

ประเสริฐคงศรีนะครับคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลทับมาทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้มาเยี่ยมเยียนรัก ลุงนะคะ รักลุงนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ อ่า

พูดเหมือนกันว่าเนี่ยเห็นประชาชนเจ็บปวด นายกก็เจ็บปวด เออ
แล้วท่านก็เลยบอกว่า เอ้ย รัฐมนตรีก็เจ็บปว ครับ
หรือว่าเป็นลางไหมคะเป็นลางไหมเป็นลางไหม
กันยานี้อาจจะได้อยู่ต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเรื่องนี้นะครับ
เพราะว่าก็มีการถามเรื่องของแปดปีนายกเหมือนกันนะฮะ
ผลเอกประยุทธ์บอกถึงกรณีสามรัฐธรรมนูล
นัดฟังคำวินิจฉัยวันที่ สามสิบ กันยายนนี้
บอกว่าอะไรรู้ไหมคุณปุ้ย ไม่มีอะไรต้องกังวล แต่กังวลในความเดือดร้อนของประชาชนมากกว่า บอกว่าอะไรคะ
เยี่ยมค่ะ โอ้โหทำไมปากท่านหวานอย่างนี้

และที่ขาดไม่ได้สำหรับการลงพื้นที่นะฮะก็ต้องส่องเลขทะเบียนรถคุณ
ครั้งนี้ลงพื้นที่ตรงกับวันออกสลากเมื่อวานพอดีนะฮะทันกันหรือเปล่านะฮะ
ผลเอกประยุทธ์นั่งรถยนต์สีดำทะเบียนกไก่ชชิง สี่สองหนึ่งสอง ยะลา
และเมื่อผลสลากออกมาตอนเย็นคอตัวเลขก็ผิดหวังไปตาม
มันไม่มีเลขนี้ไง ไม่มีเลขนี้

ใช่ฮะจากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็เดินทางกลับทันทีนะฮะโดยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่บ้านมาบตาพุธนะฮะ
ขออภัยที่โรงเรียนมาบตะพุธพันพิทยาคารนะครับซึ่งที่นี่ก็มีเรื่องให้แอบใจหายอยู่นิดนึงคุณ

เป็นห่วงท่านดีดี โอ้ยก้าวดี
จ้ำเบ้าอะ อืมแต่ว่าท่านไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วนะคะ